ช่วงนี้เข้าหน้าร้อนอากาศร้อนก็ต้องหาอะไรทานให้มันสดชื่น

อย่างเมนูตำแตงโมบอกเลยว่าสดชื่นแน่
ติดตามกันในช่วง ตลอดกิน
มันมีจริงเหรอตำแตงโมอะ

เริ่มต้นจากมะเขือเทศเอามาหั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ

สีแดงสดใสสีแดงใจหวาย
เสร็จแล้วจากนั้นคุณก็เอาพวกเครื่องตำส้มตำมา
พริกกระเทียมถั่วฝักยาวก็ว่ากันไป
ตำตำใส่ครกนี่
เสร็จแล้วคุณก็หั่นแตงโมเป็นลูกเต๋าเช่นเดียวกัน

เออแบบนี้ค่ะก็ออกมาเป็นเมนูตำแตงโมค่ะ
บอกเลยนะว่าความหวานของแตงโมทำให้เราฉ่ำสดชื่น

ส่วนความเปรี้ยวความเค็มความเผ็ดจากเครื่องปรุงต่าง
ก็ทำให้เราได้อีกหนึ่งรสชาติที่มันผสมผสานและลงตัว จริง

ร่อยแล้วก็ทำง่ายด้วยจริง

อยากเข้าไปดูกระบวนการขั้นตอนการทำอีกสักครั้ง
เอาจริงใส่กุ้งแห้งกับถั่วลิสงคั่ว

เดี๋ยวต้องลองทำตามนะคะ